คดีของนางสาวจริยพรบัวใหญ่หรือว่าน้ำมนต์
สาวที่ลวงผู้ชายแต่งงานหลายคน
แล้วก็ตอนนี้มีการเข้าแจ้งความ
เมื่อวานมีความคืบหน้าในหลายด้าน
ไม่ว่าจะเป็นการที่กองปราบตามจับกลุ่มนางสาวน้ำมนต์ได้เรียบร้อยแล้ว
ที่นครปฐมหลายคนรอดูว่านางสาวน้ำมนต์หน้าตาจะเป็นอย่างไร
รวมถึงความคืบหน้าเรื่องของนางสาวสร้อยเพชรหรือว่าบุ๋มด้วยนะฮะ
ที่มีชื่อในการเปิดบัญชี แล้วก็รับเงินสินสอดจากผู้ชายเหล่านี้
ที่สำคัญมีชื่อเป็นเจ้าสาวในการ์ดแต่งงานด้วย
ใช่นะครับก็เลยเป็นส่วนที่ต้องผัวพันกันแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบกันนะฮะ
เอามาเริ่มจากที่กรณีทนายสงกรานอัจฉริยศัพย์
เครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
พากลุ่มผู้เสียหายที่ถูกหลอกแต่งงาน
แล้วก็เจ้าสาวก็คือน้ำมนต์ได้เชิดสินสอดหลบหนี
เข้าร้องทุกข์เพิ่มเติมกับตำรวจกองปราบปรามนะครับ
ซึ่งจากหลักฐานเบื้องต้นตำรวจเตรียมแจ้งข้อหากับ
นางสาวจริยพรบัวใหญ่นายบุญเลี้ยงบัวใหญ่
และนางสำรองบัวใหญ่พ่อและแม่
แล้วก็เจ้าของบัญชีธนาคารก็คือนางสาวสร้อยเพชรพาลีวัน
ในข้อหาร่วมกันช่อกงทรัพย์ผู้อื่น
โดยอ้างตนเป็นบุคคลอื่น
เมื่อวานนี้ปรากฏว่าตลอดทั้งวันนะครับ
ก็มีการรอว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับกลุ่มนางสาวจริยพรได้หรือเปล่า
เพราะว่าในช่วงสายพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็สั่งให้พลตำรวจตรีสุทินทรัพย์พ่วง
ผู้บัญชาการกองปราบเร่งรัดจับกลุ่มในคดีนี้โดยเร็ว
เพราะว่ายังไม่พบว่าหลบหนีออกนอกประเทศ
แล้วก็ทราบเบาะแสที่กบดานเรียบร้อยแล้ว
เชื่อว่าจะจับกลุ่มตัวได้ในเร็วนี้
ช่วงสายบอกแบบนี้ เป็นข้อมูลช่วงสาย ค่ะเป็นข้อมูลช่วงสาย
พอช่วงค่ำคุณสองทุ่มครึ่งเท่านั้นแหละเมื่อวานนี้นะครับ
ทางด้านของตำรวจกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปราม
สามารถติดตามจับกลุ่มตัวนางสาวจริยพรหรือว่าน้ำมนต์
ผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาช่อโกง
แล้วก็ตามหมายจับค้างเก่าห้าหมายจับได้แล้วนะครับ
เพราะครั้งเก่าเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะ
ไม่ว่าจะเป็นยักยอกทรัพย์หรือว่าช่อโกง

ตำบลกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
พร้อมกับชายคนสนิทอีกหนึ่งคน
ก็สามารถจับกลุ่มได้เช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการทำการสอบสวน
เมื่อวานนี้ขออภัยจับได้ที่นครปฐม
ทั้งสองคนเลยจับได้ที่นครปฐมนะครับ
ก็นำตัวมาที่กองปราบเพื่อทำการสืบสวนสอบสวน
สื่อมวลชนก็ไปรอที่กองปราบ
รอแล้วรอเล่าสามทุ่มครึ่งกันแล้ว

เงียบค่ะเขาบอกว่าการสอบปากคำครั้งนี้

เออนะฮะเนี่ยก็รอกันเกือบทั้งคืนแล้วครับ
ปรากฏว่าตำรวจก็ไม่นำตัวออกมา
แม้ว่าจะแถลงหรือว่าจะเห็นหน้าค่าตา

ใบหน้าของคุณน้ำมนต์จะเป็นอย่างไรนะฮะ
เธอคือใครเนี่ยนะครับก็อด

กันยายนมีการแถลงข่าวคดีนี้
กองปราบค่ะ สิบเอ็ด โมงวันนี้
โมงนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เองนะครับ
ก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือทางด้านของพ่อ

ก็คือนายบุญเลี้ยงแล้วก็นางสำรอง
ปรากฏว่าเมื่อวานมีลูกสาว
ของทั้งนางสำรองและนายบุญเลี้ยงตอนแรกนะครับ
บอกว่าจะนำสองคนนี้เข้ามอบตัวกับตำรวจ
เพื่อชี้แจงแล้วก็นัดสอบสวนสืบสวนต่อนะครับ
แต่ปรากฏว่าลูกสาวของนางสำรอง
แล้วก็นายบุญเลี้ยงไม่ได้พาคุณพ่อคุณแม่
เข้าไปพบพนักงานตำรวจนะครับ
โดยชี้แจงว่าพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน
แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านนี่แหละ
แต่จะยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลนะครับ
ส่วนน้องสาวเองก็คือนางสาวเจริยพร
ก็ไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุที่เราตามติดกันเมื่อวาน

เพราะว่ารถที่คุณน้ำมนต์หลอกผู้ชายมา

คุณพ่อคุณแม่ของคุณน้ำมนต์ก็เดินทางไปร่วมงานด้วย
ใช่นะครับแล้วก็มีการโทรศัพท์พูดคุยกับว่าที่เจ้าบ่าวอะไรนี้ด้วยนะฮะ

ก็คือนางสาวสร้อยเพชรพาลีวันนะครับ
บุคคลที่ถูกนางสาวน้ำมนต์ใช้ชื่อเปิดบัญชีธนาคาร

ได้เปิดเผยภายหลังการเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
แล้วก็ได้มีการสอบปากคำนานกว่า หก ชั่วโมงนะ
หลังจากให้ปากคำกับตำรวจแล้วรู้สึก
โล่งใจสบายใจขึ้นเยอะเลยนะฮะ
นี่เป็นคำให้การของนางสาวสร้อยเพชรนะครับ
โดยยืนยันว่าทุกคำพูดเป็นความจริงทั้งหมด

พนักงานสอบสวนได้ถามถึงประวัติส่วนตัวของนางสาวน้ำมนต์
ซึ่งตนเองก็ได้ตอบไปตามที่มีข้อมูลนะครับ
แล้วก็ตำรวจก็ถามว่าเกี่ยวข้องอย่างไรกับ น้ำมนต์บ้างนะครับ

สาวสร้อยเพชรบอกว่าตัวเองเป็นลูกพี่ลูกน้อง
เพราะว่าไล่เลี่ยงนะ
เป็นลูกของน้องสาวของแม่น้ำมนต์

ถ้าศักดิ์ที่เทียบกันแบบว่า
เทียบกันแล้วก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
นะครับแต่ว่าเธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้อยู่
ไม่ได้เจอน้ำมนต์ทางบ้านของคุณสร้อยเพชรเอง

ตอนนี้ตำรวจจับตัวนางสาวน้ำมนต์ได้แล้ว

พร้อมจะถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้

ฟังเสียงของคุณสร้อยเพชรเขาหน่อยฮะ

ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับกุมตัวน้ำมนต์ได้ละ ค่ะทราบแล้ว

ที่ตำรวจที่สอบหนูเขาบอกให้ฟังแล้วค่ะ

แบบนี้ ค่ะ อยากบอกเขาแค่นี้เหรอคะ ค่ะอยากบอกแค่นี้แหละ
อยากจะถามว่าเขาเห็นว่าหนูเป็นน้องเขาอยู่หรือเปล่าเราอยากรู้ว่าเขาทำแบบนี้กับหนูมันแรงเกินไปไหม

หรือว่าไม่ได้รับเงินอะไรกับเขาแม้แต่บาทเดียว
ส่วนเรื่องของเรื่องก็คือเรื่องบัตรประชาชนที่เอาไปเปิดบัญชีใช่ไหมฮะ

เป็นชื่อนางสาวสร้อยเพชรแล้วก็อ้างชื่อนางสาวสร้อยเพชรไปใช้หลอกในการแต่งงานเนี่ยนะครับ
นางสาวสร้อยเพชรเองแล้วก็แม่ของนางสาวสร้อยเพชรก็เปิดเผยถึงเรื่องของการนำบัญชีไปใช้เหมือนกัน
บอกว่าโดยเมื่อหลายปีก่อนนางสาวจริยพรขอยืมบัตรประชาชนของสร้อยเพชรอ้างจะเอาไปใช้สมัครงานที่พัทยาจังหวัดชนบุรีเพราะว่าอายุเกิน
ที่เขาบอกว่าขอยืมเพราะว่าเห็นว่าหน้าคล้ายกัน
คล้ายกันนะฮะก็เลยขอยืมบัตรประชาชนนี้ไปใช้หน่อย

นางสาวสร้อยเพชรเองก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับเห็นว่าเป็นญาติกันก็ให้ยืมไป
แต่ต่อมานางสาวสร้อยเพชรก็ทวงบัตรประชาชน ปรากฏว่าน้ำมนต์เนี่ยบ่ายเบียงแล้วบอกทำหายไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยฮะ
แล้วก็สร้อยเพชรเขาก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรไปทำบัตรประชาชนใหม่ก็ได้
ก็ไม่คิดว่านางสาวน้ำมนต์จะนำบัตรประชาชนของตัวเองไปเปิดบัญชีธนาคารใหม่
ไม่คิดว่าญาติพี่น้องกันจะทำแบบนี้
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนกันตัวของนางสาวสร้อยเพชรเป็นพยาน
กันตัวไว้เป็นพยานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีวันนี้แหละครับก็เบื้องหน้าเบื้องหลังคดี
เห็นสีหน้าสีตาของน้ำมนต์ก็สิบเอ็ดโมงนะฮะ
กองบังคับการปราบปรามจะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน